ร้องได้ให้ล้าน

ดับเบิลช็อตหอมเข้มเต็มช็อต

โอม

มัวหลงเชื่ออาจารย์
คิดว่าท่านช่วยเรา
ผมก็เลยต้องเศร้า
เลยเลิกเป่าคาถา

รอเรือหรือรอริง รอเรือนะ รอเรือครับ
ส่วนอื่นล่ะครับน้องภูมิมั่นใจไหมลูก

เขาร้องไปแล้วเขารู้สึกดีขึ้นนะตอนแรกเขากดดันมากเลย
ถ้าผ่านเพลงนี้เหลืออีกเพลงเดียวนะภูมิและตัวช่วยยังเหลืออีกหนึ่งตัวด้วยนะครับ
ความฝันที่จะซื้อคอมพิวเตอร์ให้กับพี่มิ้นนี่ตอนนี้ใกล้เข้ามาเต็มที

เพลงที่สองนะครับมูลค่าสองหมื่นบาท
น้องภูมิร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้
เพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
น้องภูมิร้อง
ได้ครับ

โทษใจโทษใจโทษใจโทษใจโทษใจ

โทษใจโทษใจโทษใจโทษใจโทษใจ

โทษใจโทษใจโทษใจโทษใจโทษใจโทษใจ

ร้อง

เรียบร้อยค่ะ แม่กว่าจะผ่าน

ทำได้นะครับจากบทเพลงของ
มครูผู้ล่วงลับนะครับยอดรักสลักใจ
ถามหานิยมร้องไม่ผิดเลยแม้แต่คำเดียว
ภูมิใจไหมครับภู ภูมิใจครับ
เหลืออีกเพลงเดียวแต่ว่าเวลาของเราหมด
ก่อนนะครับคุณผู้ชมก็ต้องมาติดตาม
แรงใจเป็นกำลังใจให้กับน้องภูมิคนนี้
ในคราวหน้าในเพลงที่เป้าหมายเลยนะครับคือเพลงที่
สาม สี่หมื่นบาทดูสิว่าน้องภูมิเขา
จะทำตามฝันซื้อคอมพิวเตอร์เครื่องใหม่
ให้กับพี่สาวสุธิรักของเขาได้หรือ
ไม่นะครับก็ต้องมาติดตามเป็นกำลังใจให้กับ
ภูมิในร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตคราวหน้า

ที่ให้กำลังใจนักสู้
ชีวิตแล้วก็ผู้ตกอยู่ในสภาวะลำบากอีก
รายการหนึ่งค่ะนั่นคือรายการเกมต่อชีวิตค่ะ
พี่เอชายามิดชัยรออยู่ค่ะ ครับแล้วมาพบกัน
ใหม่นะครับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตทางไทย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

เกรดเฉลี่ยเราเป็นยังไงเรียนเก่งไหมครับ ถ้าต่ำสุดเลยก็ สามจุดห้าแปด มากสุดก็ สามจุดเก้าแปด เอาโรงเรียนฉันไปเลยจ้ะ
น้องภูมิชอบวิชาอะไรมากที่สุด ครับ อืมชอบวิชาวิทยาศาสตร์ครับ ทำอะไรบ้างที่เป็นกิจกรรมที่เราโปรดปราน

ภูมิใจอะไรในตัวน้องภูมิ

ภูมิใจที่ว่าลูกของแม่เป็นเด็กดีมาก

หนูไม่มีแรงหนูนอนติดเตียงอย่างนี้
อืม อือฮึอือฮึ เขาทำแผลทำอะไรให้ ลงรถทัวร์เมืองราชสีมา